ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าแอร์เนี่ยนะคะ ไม่เจอคุณผู้ชมเลยนะคะ แป๊บเดียวแต่ว่าคิดถึงใจจะขาด
วันนี้ค่ะ แอร์เลยมาทักทายกับคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ เพราะแอร์คิดถึงจริงๆค่ะ คิดแล้วน้ำตาจะไหล

อะไรอะนางงามหนักมากอะสิใช่ จิตใจเหมือนนางงามมากเลย โอ้ my ข้อศอกดำและด้านมากๆเลยอะค่ะโบกมือทีนึงเนี่ยเป็นดวงดวงด้านๆที่
คือถ้ามันกันไม่ได้แล้วเธอก็คือด้านแล้ว

แล้ววันนี้นะคะเอามาให้เอามาให้คุณผู้ชมถึงสองสูตรมีสูตรผงฟูแล้วก็สูตรผลไม้
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ปูจะทำสูตรผลไม้แล้วแอร์ทำสูตรผงฟู

เดี๋ยวมาเริ่มที่ปุยก่อน นะ ได้เลย อุปกรณ์ง่ายมาก ง่ายมากค่ะอุปกรณ์ ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์แล้ว

ขึ้นยืนนะคะเพราะว่าต้องใช้เครื่องปั่น
นี่คุณผู้ชมค่ะสูตรของปุ๋ยวันนี้
ใช้สับปะรด อ่านี่ใส่สับปะรดลงไปประมาณ สองชิ้น นะคะ แล้วก็นมเปิดฝาแล้วกันเดี๋ยวจะหก
นมนี่นะคะคุณผู้ชม ครึ่งถ้วยค่ะ
อะประมาณนี้
ก็ไม่อะไรมากค่ะก็แค่ปั่น
ปั่นไม่ต้องละเอียดมากนะคะคุณผู้ชมให้เหลือเนื้อหนังมังสาไว้บ้างเราไม่ทำสมูทตี้เนาะ
อุปกรณ์การทำก็ง่ายง่ายมีอะไรบ้างไปชมกันจ้า

นี่ใส่นมสดลงไปครึ่งถ้วยค่ะ
เมื่อสาวแอร์ของเราผสมนมและผงฟูลงไปแล้ว
ก็คนให้เข้ากันจนขึ้นฟู
เพียงเท่านี้เราก็จะได้มาร์คสูตรผงฟูแล้วล่ะค่ะ ระหว่างที่สาวแอร์ตักมาร์คใส
ภาชนะ สาวปุยก็ขอลอง
กับข้อศอกตัวเองดูค่ะ

ภาชนะ สาวแอร์ก็ขอลองมาร์คที่ข้อ
ศอกของตัวเองดูบ้าง จะเป็นยังไงนั้น
ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง โอ้ย โอ้ย ใส

เลย เนี่ยเธอข้อศอกไม่ได้

มาก

ตัวเลยค่ะ ผู้ชมนี่ อุ้ย ได้ไหม

ไม่ใช่ สำหรับงบ

ดำด้านให้เนียนนุ่มในวันนี้ก็คือ นม
สด สิบสาม บาท สับปะรด สิบ บาท ผงฟู ฟรี แล้ววันนี้เราก็
ได้ข้อศอกเข่าสวยใสกันในราคา

ใสขนาดนี้เห็นกระดูกขนาดนี้

ต่อไปนี้ค่ะ คุณสามีจะใช้ให้ไปแบบว่าเช็ดลงเช็ดรถคันนู่นคันนี้

อะไรดี อุ้ยฉันเนี่ยนะอยากไปหาน้องมิ้นมากๆเลย

เพราะว่าถึงเวลาของช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับน้องมิ้นกันค่ะ ค่ะ